ไทยรัฐทันข่าวช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการช่วยเหลือสุนัขนะครับ
จากการถูกไฟฟ้าช็อตแต่ทีนี้การที่จะไปช่วยสิ่งมีชีวิตจากการถูกไฟฟ้าช็อตเนี่ยค่ะ
ต้องไปช่วยเหลือให้ถูก วิธีด้วยนะคะถ้าเอามือไปจับ ค่ะ ใช่โดนด้วย
โดนด้วยแน่นอนนะคะจะต้องใช้ไม้หรือลักษณะที่ไม่ใช่ฉนวนไฟฟ้าเนี่ยนะคะ
เขียมันออกไปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่าผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
ไปช่วยสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้มันถูกไฟฟ้าช็อต
ตัวเองถูกไฟฟ้าช็อตไปด้วยค่ะนอนหมดสติแบบนี้
เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยต้องเข้ามาช่วยเหลือนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายเรียกปั๊มหัวใจช่วยเหลือนางเดลี่
อุดมอายุเจ็ดสิบสามปีค่ะนอนหมดสติอยู่ที่พื้นกลางบ้าน
สภาพตัวเขียวซีด ไม่นานนะคะนางเดลี่ฟื้นคืนสติ
ใกล้กันพบนางกระหนกทิพย์ใจอุดมอายุห้าสิบห้าปี
ลูกสาวได้รับบาดเจ็บเหมือนกันค่ะ
มีอาการเจ็บปวดที่แขนข้างซ้ายจนไปถึงหัวไหล่ชาไปครึ่งตัว
แต่บอกว่ารู้สึกตัวดีเจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบให้ความช่วยเหลือ

ได้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า

ไปเจอสุนัขเพศผู้อายุประมาณ สามถึงสี่ ปี ตัวสีขาว
ที่คอมีโซ่ความยาวประมาณสองเมตรติดอยู่
ห่างออกไปสามเมตรไปเจอปลั๊กไฟสีขาว
ยาวสามเมตรวางอยู่ที่พื้นกลางบ้าน
ทีนี้ไปสอบถามลูกสาวอีกหนึ่งคนนะคะชื่อว่านางอโนมาใจอุดมได้รับบาด
เจ็บเหมือนกันค่ะแล้วก็เป็นน้องสาวของนางกระหนกทิพย์ที่ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งคนเธอ
บอกว่าบ้านที่เกิดเหตุอยู่ที่อำเภอพระประแดง

เลี้ยงสุนัขห้าหกตัวเลี้ยงแบบล่ามโซ่

ตอนเกิดเหตุไอ้ตัวสีขาวที่ถูกล่ามอยู่กลางบ้าน
วิ่งเล่นทำให้โซ่ของสุนัขตัวนี้ไปเกี่ยวกับปลั๊กไฟ
ไฟดูดค่ะมันดูดต่อจากเชือกที่ผูกคอค่ะ
แม่เข้าไปช่วยนะคะโดยไม่รู้ว่าสุนัขนั้นถูกไฟดูดอยู่คือมันตัวมันนิ่งมันแข็งไปไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรก็เลยไปช่วยมัน

ใช่ขณะที่ตัวนางกระหนกทิพย์บอกว่าตัวเองทำงานบ้านอยู่ที่หน้าบ้าน
พอเข้ามาเห็นแม่ล้มนอนอยู่กลางบ้านตะโกนเรียกก็ไม่ตอบนะคะ
เข้าไปจับตัวแม่ก็เลยถูกไฟฟ้าดูดไปด้วย
เอ้าฟังเสียงลูกสาวค่ะ
ล้มทั้งยืนเลย สลัดออกไปไง แต่ว่าตอนที่ล้มอะมันมาจาก มาทั้งแถบเลยนะ แม่เขาโดนก่อนแล้วเราไม่นึกว่ามันจะเยอะก็เลยจะปล่อยหมา คือมันมาที่โซ่หมานั่นแหละหมาก็โดนก่อนนั่นน่ะ ไม่เป็นไร อ๋อ มาจากโซ่หมา
นางกระหนกทิพย์ใจอุดมนี่เป็นลูกสาวนะคะ
เพียงคนเดียวที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
นายสมปองรัศมิทัศน์นายกอบตบางยอค่ะ
ก็ได้ฝากเตือนผู้ที่เลี้ยงสัตว์ไว้ในบ้าน

เพราะว่าสัตว์เลี้ยงไม่รู้ว่าสิ่งไหนคืออะไร

ส่วนกรณีนี้ถือว่าเคราะห์ดี
ไม่ได้เป็นอะไรมากไม่ถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็สามารถเข้ามาช่วยเหลือได้ทันด้วยค่ะ